ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมลงใต้กันหน่อยนครศรีธรรมราชคุณ
คุณช่วยดิฉันดูหน่อยสิว่าโจรคนนี้เขาต้องการอะไร
เขาก็ทำทีเดินไปเดินมาอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็ไปเดินอยู่หน้ารถทัวร์คันหนึ่งที่จอดอยู่
แต่ว่ารถทัวร์คันนี้เขาเสียบกุญแจค่ะเอาไว้
รายนี้ค่ะเดินอยู่ข้างหน้ารถทัวร์สักพักหนึ่งถ่ายเซลฟี่
ดูตามภาพเลยนะคนนี้แหละนั่งดื่มเครื่องดื่ม
ชูกำลัง เออชูกำลังขวดเล็กเนี่ย
แล้วก็เหมือนเดินวนไปวนมาอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อตรงนี้ค่ะ

กาแฟด้วย เออโอ้โหคุณโดปอะไรขนาดนั้นเนี่ย

นี่เหมือนย้อมใจอะเดินเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เดินไปที่รถทัวร์ที่จอดอยู่เนี่ยค่ะ ครับ

ก็เดินไปเดินมายังไงดีนะจับจับแตะ
ดูที่ปัดน้ำฝนมันโอเคไหมสักพักหันหลังปุ๊บ
ดูนะดูนะดูนะหยิบมือถือขึ้นมา
แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ค่ะแต่เขาด้อมมองอยู่นานนะคะ
หลังจากนั้นก็เดินขึ้นรถไป

ขโมยกุญแจรถทัวร์แล้วก็ออกไปค่ะ
ดิฉันอยากรู้เหมือนกันว่ามันไขได้หลายคันเหรอหรือยังไง

เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยดูจากภาพกล้องวงจรปิดแล้วน่าจะอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร

ทีนี้นายพงศกรทิพยสุภลักษณ์คือเจ้าของรถทัวร์ท่องเที่ยว

เป็นรถ ที่วิ่งถนนสายนครศรีธรรมราชสงขลานะคะ
จอดอยู่ที่หน้าปั๊มปอตทสี่แยกหัวถนน
เขาบอกว่า วันเกิดเหตุตอนนั้นเนี่ยเขาเตรียมตัวจะไปรอรับลูกค้าจากสำนักงานพื้นที่การศึกษานครนครศรีธรรมราชเขตหนึ่ง

เพื่อนคนขับคนหนึ่งนอนอยู่หลังรถ
ส่วนตัวเขาไปนอนอยู่ในบ้านพักใกล้กัน
แล้วรถเนี่ยก็เสียบกุญแจเอาไว้
รุ่งเช้ามาจะขับรถถึงเพิ่งเห็นว่า

ก็เลยต้องรีบตามช่างกุญแจใกล้บ้านมาช่วยต่อสายตรงให้ชั่วคราว
เพราะต้องไปรับลูกค้าให้ทันกำหนดเวลาที่นัดกันไว้นะคะ
พอทำงานรับลูกค้านำลูกค้าศึกษาดูงานอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว
ค่อยมาตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ถึงได้เห็นเหตุการณ์ค่ะว่าคนร้ายประหลาดคนนี้เนี่ย

เซลฟี่หน้ารถก่อนที่จะไปขโมยกุญแจรถ
เขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฝีมือคู่แข่ง
ที่อยากจะทำลายชื่อเสียงให้คนมากลั่นแกล้ง
แล้วก็จริงคนร้ายอาจจะตั้งใจเข้าไปรักทรัพย์ในรถก็ได้
แต่ว่าดันไปเห็นคนขับอีกคนนอนอยู่
ก็เลยเปลี่ยนใจทำทีเป็นดึงกุญแจไปแทน
แต่ก็อยากจะรู้จริงว่าคือดึงกุญแจไปแล้วได้อะไรอะ
ขายเหรอ ได้กี่บาทหรือมันขายรถได้หลายคัน
หรือยังไงหรือจะกลับมาขโมยรถใหม่ทีหลังหรืออะไร
เอาเป็นว่าจับคนร้ายให้ได้ก่อนนะคะ